เฮ้ย อุ้มแมวทวงหนี้

แมวค่ะ แมวมาทวงหนี้
ไม่ เข้าใจ ไม่ เข้าใจ แมวมาทวงหนี้ พี่

แล้วพาน้องเหมียวตัวนี้

มาอยู่หน้าออฟฟิศนึงนะ

คุณป้าบอกว่าหนูรู้ไหมทำไมป้าต้องทำแบบนี้

ในวัดที่เคยรู้จักสนิทสนมกันเนี่ย

เจ๊ต้องหาเงินมาใช้เจ้าหนี้แทน
แล้วตอนนี้เจ๊ไม่ได้ทำงานแก่แล้วลูกเอ้ย

แล้วเนี่ยมันป่วย

ผ่าตัดทำยังไงอะไม่ใช่แค่แมวที่ป่วยนะ
คือพี่เบิร์ตเข้าใจยังว่าเอาแมวมาให้ดูเลยว่าเนี่ย
แมวฉันป่วยแต่ว่าฉันไม่มีตังค์จะพาแมวไปหาหมอ
นี่แหละแล้วทำไงไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะ
ค่าเช่าห้องของป้าก็ค้างเอาไว้ฉันอยากจะตายไปพร้อมกับแมว
ก็ตายไม่ได้อีกต้องหาตังค์มาคืนเจ้าหนี้ก่อน
ขอแค่เงินที่เอาไปคืนมาให้หมดแค่นั้นได้ไหม
และที่ต้องทำขนาดนี้เจ๊ไม่รู้จะต้องทำยังไง
เจ๊ร้องไห้ทุกวันไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาคืนเขา

โอ้ยสองหมื่นกว่าบาทยืมยืมเขาให้นะ ยืมคนอื่นให้ เขาให้ให้ยืมคนอื่นช่วย ไม่ใช่เงินเจ๊เลยเขา ทวงเจ๊เจ๊ก็ต้องใช้เขาใช่ไหมเจ๊ก็เดือดร้อนมากเลยอะ โอ้ย อ๋อเจ๊เหรอแล้วมาโอ้โหต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอ

ของลูกหนี้นะรู้เรื่องแล้วหัวหน้าของในวัดเนี่ยรู้เรื่องแล้วแหละ
ขอมาเลยเอกสารการแจ้งความแล้วก็รับปากด้วยว่าเดี๋ยว
จะพาในวัดมาวันนี้ที่เท่าไหร่อะแปดใช่ไหมอะ
วันนี้แหละพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาในวัดมาเจอเจ๊เลย ครับ
แล้วก็ได้เคลียร์กันไปเลยว่าไอ้ตังค์สองหมื่นบวกกับเงินแปดพันที่ยืมก่อนหน้านี้
ทำไมไม่คืนแล้วเมื่อไหร่จะคืนให้ทำสัญญงสัญญากันไปเลย
ทยอยทยอยคืนกันก็ได้นะลองคุยกันดูแต่ว่าเรื่องของการทวงหนี้เนี่ยยังไง
ระวังหน่อย ถ้าคุยกันดีๆได้ก็คุยกันดีๆเพราะว่า มันมีข้อห้าม เออใช่ ค่ะ
กฎหมายทวงหนี้อยู่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแทนที่เราจะได้ตังค์ด้วย
เดี๋ยวไม่ทำผิดกฎหมายซะ นะครับฝากด้วยก็แล้วกัน ครับ